ก็อยากจะขายให้ดีและแถมเตือนด้วยนะต้องรีบซื้อ
เพราะฝนทิ้งช่วงเดือนหน้าจ้าแต่เอง
ที่บอกว่าฝนทิ้งช่วงแต่ตอนนี้ยังมีฝนอยู่นะยังมีฝนอยู่นะ
ฟ้าครึ้มบ้างฝนตกปล่อยๆบ้างฝนตกหนักบ้าง
แต่ละพื้นที่เนี่ยแตกต่างกันไปเพราะอะไรเพราะว่าปัจจัยสำคัญ
ก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ลมมรสุมฝนประจำฤดูยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าเขาจะลดกำลังลงก็ตามนอกจากนี้อีกหนึ่งปัจจัยค่ะ
ความกดอากาศต่ำแถว ประเทศลาวตอนบนและเวียดนามตอนบนปกคลุมตรงนู้นนะคะ
ก็เลยทำให้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนแต่ย้ำนะคะ
ฝนเนี่ยก็เดี๋ยวมาช่วงสุดสัปดาห์
แต่วันนี้ค่ะต้นสัปดาห์จนถึงพฤหัสบดีฝนจะลดลงนะคะ
หกโมงอุ้ยมีกลุ่มฝนแล้วเหรอแถวหลวงพระบาง
ตรงนั้นน่าจะมีฝนแล้วนะคะเป็นหย่อมตรงนั้น
และก็คาบเกี่ยวจนถึงอุตรดิษฐ์น่านพยาวด้วย
แต่หลังจากนั้นไปค่ะฝนจะลดลงไปตลอดทั้งวัน
ฝนจะกลับมาอีกครั้งในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
ฝนในวันนี้เน้นตกทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยค่ะ
ตรงนี้ลากยาวลงมาตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้เลยนะคะ
จะเป็นฝนที่ตกประมาณสี่โมงเย็นจนถึงประมาณหนึ่งทุ่ม
ก็คือบ่ายจนถึงช่วงค่ำนั่นแหละค่ะ
พอฝนมาฝั่งตะวันตกแบบนี้คลื่นก็จะต้องน่าห่วงเช่นเดียวกันค่ะ
ทะเลอันดามันตอนบนอุ้ยสีน้ำเงินขนาดนี้จุดไหนที่มีฝน

รวมถึงอ่าวไทยตรงนู้นด้วยค่ะติดติดตราดจันทบุรีระยอง
ตรงนั้นคลื่นอาจจะสูงได้สองเมตรเช่นเดียวกันนะคะ
เรือเล็กก็งดออกจากฝั่งไปก่อน
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิ
วันนี้มีฝนตกลงมาอยู่บ้างอากาศก็ยังดี
ไม่ได้ร้อนมากจนเกินไปนะคะ
แต่ว่าใครที่อยากตักผ้าอยากล้างรถ
แนะนำว่าช่วงเช้าดีกว่านะคะ
เพราะว่าช่วงเช้าแดดดีหลังจากนั้นอุณหภูมิจะดีขึ้นช่วงบ่ายหลังจากที่มีฝน